ตลอดตลาดมาแล้วจ้าไปอัปเดตราคาสินค้ากันเลย

หมูเนื้อแดงของเราขึ้นมาแล้วอยู่ที่สองร้อยบาทต่อกิโลกรัมนะจ๊ะ
สะโพกไก่แปดสิบบาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่จุดห้า บาทต่อฟองนะ

ผักกัดขาววันนี้อยู่ที่กิโลกรัมละสิบสองบาทนะคะ
ผักบุ้งจีนค่ะกิโลกรัมละสิบหกบาท
ผักชีไทยกิโลกรัมละเจ็ดสิบบาท
แล้วก็พริกจินดาแดงกิโลกรัมละห้าสิบห้าบาทนะคะคุณผู้ชม